คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้แหมบอกเลยว่าตลกรักเมียเบอร์หนึ่งในประเทศนี้
จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องยกให้เขาค่ะพี่หม่ำโจ๊กมก

ท้าชิงผู้ชายทุกคนในประเทศนี้เลยนะ
วันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยรักเมียอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัว
อัดคลิปทำคอนเทนต์อวดบ้านมุมนู้นมุมนี้รวมไปถึงมุมของรักของห่วงของเมีย
ก็คือตู้เก็บกระเป๋าแบรนด์เนมของแท้ทุกใบ
ดูคุณผู้ชมดูค่ะตั้งแต่ใบแรกลงมาชั้นล่างนี่ประเมินราคาไม่ได้แล้วนะ
แบรนด์ทุกรุ่นยิ่งกว่าโชว์รูมกระเป๋าราคาแสนแพงนะคะ
แล้วก็ในคลิปเนี่ยพี่หม่ำก็ท้าด้วยบอกว่าหากใครไม่เชื่อว่ากระเป๋าเมียเนี่ยเป็นของจริงท้าเลย
ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวให้เลยสองล้านบาทแล้วจะประกาศเปลี่ยนชื่อด้วย
อันนี้ไม่รู้ไปแซวใครหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องนี้พี่หม่ำก็เลยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเขาก็เป็นมุกฮา
ไม่ได้ว่าจะคิดว่าใครหลอกหยอกกันเล่นเฉยแล้วก็ยืนยันว่ากระเป๋าทุกใบของพี่มดเนี่ยเป็นของจริงนะ
เพราะว่าแต่ละใบที่ซื้อมาแต่ละใบที่จ่ายใครจ่ายอะตาม่ำเนี่ยจ่ายให้
เวลาไปเที่ยวเมืองนอกที่ไหนเป็นไง ตามใจเมียเข้าช็อปนั้นออกช็อปนี้ให้ทุกอย่างเลย
ก็เลยถามว่าพี่หม่ำเปย์หนักขนาดนี้รักเมียหรือกลัวเมียกันแน่มันมีเส้นบางนะพี่นะเอาไง
หม่ำบอกว่าอย่าเรียกว่ารักดีกว่าให้ใช้คำว่าเทิดทูล

ก็เปิดกระเป๋าให้แอร์เขาก็นั่งยิ้มกับกระเป๋าอะ
นั่งยิ้มแล้วเปิดอะไรนั่งก็ยืนยิ้ม

บ้า เป็นเรื่องจริง
ครับมาเลยเพราะผมเป็นคนรูดบัตรเอง
เรารักเขาเราก็ซื้อให้เขาหมดแหละ
ทั้งชีวิตนั่นแหละเราเกิดมาเพื่อเขาอยู่แล้ว

นี่วันนี้ก็ให้มาสามร้อยเนี่ยใช้มาสามร้อย

ก็ขอให้เขารักแหละแค่นั้นแหละ

บางทีเข้าบ้านก็ต้องหูหนวกตาบอดไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเลย
เลือกเขามาแล้วหน้าที่ของเราก็คือรักเขา
โอ้โหโรแมนติกเนอะ
ใช่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้เขาเปย์มาแบบนี้
แต่ไปดูด้วยตอนที่เขาลำบากเขาก็ลำบากมาด้วยกัน
ถูกต้องนะคะนี่แหละคู่ชีวิตเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริงนะคะ